ที่ที่ช่วยกันผลักดันและกันทำให้มันเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา
แล้วก็ทำให้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาจอยกับคอนเสิร์ตตรงนี้ของเรานะครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าเพิ่มรอบดีไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่ใช่ก็มี
ก็มีที่เห็นแบบว่าบอกให้เพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอาจริงเราก็อยากเพิ่มนะครับแต่ด้วย สถานที่อะไรหลายอย่างด้วยนะ
ใหญ่ทำให้ฮออะไรต่างๆมันไม่ว่างด้วย
แล้วทำไมต้องเป็นก่อนวันเกิดมีคนถาม อืม

ชิวได้ด้วยและก็มีแบบไปดูแอบดูนิดนึงพร้านคุณผู้จัดการครับ
ต่อด้วยวันนี้สามเพลงมันแบบยังไงบ้างคะ

ก็โอเคนะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
เพราะคอนเสิร์ตรอบที่แล้วก็ไหวอยู่

ครั้งนี้กี่เพลงคะ อ่า
ไม่แน่ใจเลยครับไม่แน่ใจครับผม
สรุปสรุปไม่เพิ่มรอบใช่ไหม
แต่ถ้ากระแสตอบรับดีขนาดนี้ เออ
ก็อาจจะมีโอกาสมีโอกาสครับผม
แต่ว่ามันก็ต้องดูในหลายๆหลายๆเรื่องด้วย

ช่วงนี้ก็โอเคครับผมซ้อมเรื่อยๆครับผม
ตอนนี้ก็อาจจะมีซ่อมร่องนิดหน่อย
แต่ว่าต่อไปก็อาจจะไปเริ่มแบบเข้าเข้าเจอครูแบบจริงๆจังๆแล้วครับ
มีท้อบ้างไหมคะซ้อมบ่อยขนาดไหนคะช่วงนี้
ถ้าถามว่าท้อไหมช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ซ้อมบ่อยเท่าไหร่ครับผม

แล้วก็เรื่องเอ่อพวกอีเวนต์อะไรต่างๆด้วยครับผมก็

เราก็ไปเรื่อยของเราทำทำให้ดีที่สุดครับ
คอนเสิร์ตใหญ่รอบนี้ต้องซ้อมอะไรหนักเป็นพิเศษไหม

อยากให้รอติดตามกันว่าจะเป็นใครบ้าง

ว่าเคยแบบ featuring กับเราหรือเปล่า เอ่อยัง

อะไรนะครับ อ๋อ เปล่าเปล่า อ่าอ่าพี่แล้วก็พี่ขออัปเดตเรื่องบ้านก่อนหน้าที่ อ่า
ใช่ครับตอนนี้เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง

ต้องถมถมถมเรื่อยๆนะครับมันตอบอันนี้คือเราเอาที่เราอยากได้เลยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักยังไงคะ แบบบ้านที่มันออกมา เป็นคนเออใช่ บอกหมายถึงแบบบ้านใช่ไหมครับ แบบบ้านจะเน้นยึดที่
คิดเราเป็นหลักครับผมแล้วเราก็ไปเหมือนกับอธิบายความคิดให้

ต้องตอบสนองความต้องการของกลัฟมากแค่ไหนบ้านหลังนี้
แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สนามบอลสิบเอ็ดคนนะครับ
ถ้าเป็นสนามแบบฟุตซอลเล็กๆห้าคนอะไรอย่างงี้

สนุก งบดับเกินหรือเปล่า
ก็ไม่น่าเกินยี่สิบมั้งครับ
เป็นถือว่าน้ำพักน้ำแรงเราเลย ใช่ใช่

เพราะว่าผมเห็นแบบพี่ๆส่วนใหญ่ที่แบบรู้จัก

เตรียมบานไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
ร้อยเลยแล้วกันครับผมผมคิดคิดว่านาน

แสดงว่าเตรียมเตรียม งบประมาณ ไว้แล้ว น่า จะมี

เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าเราอยากจะได้อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าไง
ต้องรอรอดูบ้านอะไรเสร็จให้เรียบร้อยก่อน
อันนี้คือเก็บหอมรอมริบกี่ปี
ก็ตั้งแต่เริ่มทำงานครับสามปีสี่ปีได้
อ่าอ่าเออภูมิใจครับผม ภูมิใจยังไงไหมคะ แบบ ว่า
โอ้ภูมิใจภูมิใจมากเลยครับผมเพราะว่า

ความฝันเราตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไร
แค่แบบอยากจะซื้อบ้านเลี้ยงครอบครัวได้
วันนี้เราทำสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มาไวมาไวมากเหมือนกัน
ก็ ทำไมถึงมีแบบสนามเอ่อฟุตบอลในบ้านคะ?
เพราะว่าถ้าสนามบอลที่อื่นเราไม่เราไม่มีสนามบอลตัวเองเงี้ย
เราเวลาแบบเลิกงานมาอย่างเงี้ยครับผมเลิกกองสี่ทุ่ม
เราก็แบบขี้เกียจอาบน้ำออกไปเตะบอลอะไรอย่างนี้แล้ว

หรือว่าเตะบอลไหมอะไรอย่างนี้
ถ้าเต๋ก็มามาเจอที่บ้านเลยอะไร ชวนพี่ด้วยนะ
เข้าแบบอยู่เลยใช่ไหมครับ

บ้านน้องแมวสรุปแพงกว่าบ้านผม
บอ ที่เราซื้อที่ดินเพิ่มมาจากไอ้นี้ด้วยปะ ซื้อที่ดินเพิ่ม อะไรครับ

จากจากคนรู้จักแถวนั้นด้วย
นอกจากสนามฟุตบอลแล้วอะไรพิเศษในบ้านคะมีสตูดิโอหรือเปล่า พิเศษใน

เป็นห้องอาซาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ห้องน้องแมว ใช่ครับผม
บ้านน้องแมวเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับแบบว่านี่อะไรนะครับ
น้องแมวเนี่ยต้องทุ่มเท่าไหร่

ผมอย่างนี้เหรอครับ ก็ ก็ก็กะกะท บ้า บอ

กว่าตอนที่อยู่คอนโดตอนนี้ครับ อ่าอ่า

ลังแฟนคลับ support เราด้วย ใช่ครับ

อืม เห็นไหม โอเค โอเค ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ โอเค นะคะขอบคุณค่ะ จ๊าบขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ